เรื่องนี้หน่อย ก็เป็นข่าวดังมาวันสองวันได้
ผู้ชายคนหนึ่งที่ว่ามีภรรยาถึงแปดคน
เนี่ยเขาขนาดมีสามคนเขายังมีปัญหากันเลยนี่คุณมีแปดคน
เอาจริงทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีปัญหาจริงเหรอ
เออคือบางคนก็บอกเอ๊ะสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า

โดยเฉพาะคนที่ทักมาแล้วเป็นคนดังอย่างคุณวันอยู่บำรุงนะฮะ

เป็นสอสอของพักเพื่อไทยสสกรุงเทพ

คือหลังจากที่เห็นข่าวของเขาชื่ออะไรมีฉายาว่าองค์ดำใช่ไหม

อ่ามีเมียแปดคนนะเป็นเจ้าสำนักศักยันต์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
วันนั้นเขาก็สมพงสัมภาษณ์ไปโดยเฉพาะผ่านรายการของคุณบอลเชิญยิ้มก่อนอะ

คืออีกหลายที่เราก็ยังไปตามสัมภาษณ์ไปถามกันอยู่ว่าเออตกลงแล้วจริงไม่จริงยังไง

เนี่ยฮะ คุณวันอยู่บำรุงบอกเมียแปดอ้าวอ่านไม่ทันแล้วขอกลับไปหน่อย

ขออ่านี่ เมียแปดป๋าไม่เชื่อ นี่
ปลสุดท้ายก็ขายของ

ก็คือแซวองค์ดำอะเนาะ
คุณวันก็เลยไลฟ์ชี้แจงยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ย

ไม่ได้บาดหมางกับคุณบอลหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
องค์ดำโสรสอะไรทั้งสิ้นนะ
เดี๋ยวฟังคุณวันก่อนกันแล้วกันนะฮะ
คือผมเนี่ยเอาจริงผมนี่อิจฉานะ

คุณทำได้ยังไงคุณสุดยอดชื่นชม
คุณบริหารจัดการเก่งคุณทำได้
ก็ดีใจด้วยนะครับช่วยกันเอามาหากิน

คุณแฟนผมจะอาจจะตีกระบานผมแตก
นี่ผมอิจฉาไง อิจฉาบริหารจัดการไง

ถ้าคุณทำได้ก็ดีใจด้วยผมไม่ได้ติดใจ
ผมโพสต์ไปน้องเขาก็มาตอบนะน้องเมียแปดเนี่ย

ตอบด้วยคำพูดคำจาที่สุภาพเรียบร้อย

ผมถามว่าขลังจริงเปล่าเขาบอกของเขาไม่ขลัง
ผมก็ไม่รู้นะแล้วคนไปลูกศิษย์ลูกหาไปสักกับเขาเนี่ย
แล้วจะขลังหรือเปล่าเขามาตอบผมเองนะเดี๋ยวลองไปดูในในเฟซได้นะ
ผมติดใจอย่างเดียวทำไมเรียกตัวเองว่าองค์ดำ

นี่คือสิ่งที่คุณวันได้ไลฟ์ชี้แจงนะครับหลังจากที่ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
คุณวันบอกว่าหลังจากที่ได้โพสต์ออกไปนะครับทางคุณบอลเชิญยิ้มได้โทรมาเคลียร์แล้ว
ก็ได้บอกไปตรงว่าสงสัยว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าองค์ดำเท่านั้น
หากนายนัทพงศ์เนี่ย มีอะไรก็บอกผ่านบอลเชิญยิ้มมาได้หรือว่ามาคุยกันได้
คุณวันก็ยังฝากไปถึงแฟนคลับทั้งสองฝั่งนะครับบอกอย่าทะเลาะกัน
ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองจะไปเกาะกระแสอะไรก็แล้วแต่ความจริงแล้วไม่ต้องเกาะกระแสอะไรหรอก
เพราะว่าทุกคนก็รู้จักตัวคุณวันอยู่แล้วคุณวันบอกนะตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้ว
แล้วยังฝากไปถึงคนที่โพสต์ทำให้เสียหายว่าก็ต้องขอใช้สิทธิ์ให้ทนายความฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ภาพชื่อของนายนัทพงศ์ที่อยู่ในกลุ่มใจถึงพึ่งได้
ระบุว่าคุณม่อนเมียแปดเป็นสมาชิกครอบครัวใจถึงพึ่งได้มาสี่ปีแล้วครับ
นี่แสดงว่าเขา ก็คือองค์ดำมาเหรอเนี่ยเหรอเฟซบุ๊กองค์ดำใช่ไหม ใช่แสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับคุณวันอยู่แล้ว
ได้โพสต์ชี้แจงตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นา
เมื่อวานนี้ บอกว่าไม่ได้มีอะไรกับป๋าวันนะครับ
นะรู้จักกับท่านท่านแซวผมเล่น แล้วผมก็เป็น เอฟ ซี ของป๋าวันเขาด้วย
แล้วก็สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มเมื่อวาน โพสต์ภาพของคุณบอลเชิญยิ้ม
แล้วก็ภรรยาทั้งเจ็ดคน อืมอ่าหายไปไหนคนนึง นั่นสิ
เขาติดธุระไปลบบุรีอ๋อไม่ได้มีอะไรก็เนี่ยเขาบอกมาเขาบอกมาเขา
เพราะว่าเขาโพสต์ภาพกับภรรยาเจ็ดคนอีกคนนึงเนี่ยติดธุระไม่อยู่ไปลบบุรี
ได้เดินทางไปหาคุณวันนะเพื่อไปพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็ระบุว่าขอบคุณคุณวันนะที่เมตตาจริงแล้วไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมันคือความเข้าใจผิดนี่นะครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีก็โพสต์ภาพไปกราบพ่อตาแม่ยายของภรรยาทั้งแปดคน
มอ่าเดี๋ยวคนจะหาว่าไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่แค่ภรรยาแปดคนนะ ค่ะ
พ่อตาแม่ยายทั้งแปดคนนี้เขาก็รับรู้กันหมดทุกคนจะได้รู้ว่าที่แต่งงานเนี่ย
แต่งกันทั้งแปดคนจริงนะ ไม่ได้ว่าแต่งกันแบบ ไม่ได้ว่าแกล้งหลอกสร้างเรื่อง
แล้วก็มีกันเป็นภรรยาแปดคนจริงนะครับ ไม่ได้คบไปวันด้วย
แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำแบบเขาด้วยที่ทำไปเนี่ย
ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเขาสามารถที่จะดูแลของเขาได้
ก็โพสต์ภาพนะครับ บอกว่าขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราครับ
พี่วันใจถึงพึ่งได้อ่า วันนี้เราไปที่สำนักศักยันต์ขององค์ดำโสรสนะได้เจอกับแม่ขององค์ดำ นะแม่บอกว่าลูกชายพาภรรยาแปดคนไปเที่ยวพักผ่อนที่ชะอำ แล้วก็บอกสั้นๆบอกว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะแต่ว่าลูกชายเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรส่วนเรื่องความเป็นอยู่ของลูกชายกับภรรยาแปดคนหรือว่าลูกสะใภ้ทั้งแปดคนของแม่เนี่ย แม่ของ องค์ดำโสรสบอกว่าที่มีลูกสะใภ้แปดคนยืนยันว่าทุกคนเนี่ยรักกันดี

นามโสรสแล้วก็ภรรยาแปดคนก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรอ่านี่แหละฮะ แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้หลังจากที่คุณวันเขาตั้งข้อสังเกตมา อืมก็บ้านใครบ้านมัน ไม่รู้จะพูดยังไงดีเอาคุณผู้ชมคะ